ส่วนความพร้อมนะครับของนักกีฬาไทยช่วงนี้ก็มีโอกาสดีที่จะทำชื่อเสียงให้กับวงการมวยอีกหนึ่งคน
ก็คือฟาลันจูเนียซากิรินนะครับ
ของทางนิคารากัวก็คือเฟลิกอาวาราโด จะชกกันนะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ที่สังเวียนเปอร์โตซาวาดอร์เมืองมานากัว
นักข่าวนิคารากัวก็ถามถึงความพร้อมในการขึ้นสังเวียน ในครั้งนี้ฟอร์ลันก็บอกว่า

แต่ว่าตัวเขาเองก็มั่นใจเหมือนกันว่าจะมาเก็บใช้ชนะ
เพราะว่าก่อนเดินทางไปถึงนิคารา กัวนะครับ ค่ะ

ซึ่งจริงแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปทำที่นู่นเพิ่มสักนิดหน่อย
แต่อันนี้เขาบอกว่าน้ำหนักคือพร้อมไปเลย

แล้วก็มีสื่อตามติดบอกว่า
คุณเนี่ยเป็นคนชาติเดียวกับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นที่มาล้มโรมันกอนซาเลสที่
ในในงานแถลงข่าวเนี่ยโรมันกอนซาเลสก็มาปรากฏตัวด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับร่วมกับทั้งฟาลันแล้วก็อาวาราโดแล้วทางฟาลันก็บอกว่าเขาเนี่ยคิดว่ามีโอกาสเหมือนกัน
ที่เขาจะทำให้คนนิคารากัวเนี่ยช้ำใจรอบสองถึงถิ่นเลยคราวนี้นะครับ
ก็ติดตามดูกันได้สำหรับฟารันจูเนียก็เคยต่อยร่วมรายการกับทางอาวาราโด
ที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับเมื่อปีสองพันสิบสามวันนั้นเนี่ยฟารันจูเนีย
ว่าแจ้งเกิดเลยเพราะว่าไปชนะน็อกทางเรียวมิยาซากิซึ่งเป็นแชมป์โลกของญี่ปุ่น

นะครับยอดมวยของญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนไปหลังจากที่ครบสิบสองยก

เมื่อวันที่หกมิถุนายนในปีสอง

สิบเอ็ด ไฟล์ก็ชกมาถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ

เพื่อไปชิงแชมป์โลกในไฟล์บังคับนะครับ

เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคือตัดกัน

ในการชกตอนนั้นคือชิงแชมป์โลกเฉพาะการ
ตอนนั้นแต่สู้ได้นะครับก็น่าจะมีโอกาสไปล้างตากัน

ก็ยังส่งกำลังใจให้กับนักชกไทย
จะได้สร้างบริษัทกลับมาเป็นมีแชมป์